คำถามข้อแรกเป็นเกี่ยวกับพืชผักในครัว

อันที่สองค่ะต้นหอมไทยหนึ่งกรัมค่ะ
ส่วนอันที่สามนี้นะคะใบกะเพราหนึ่งกรัมค่ะ

ราคาถูกที่สุดค่ะ

ซื้อแต่คือไม่เคยดูราคาของ เหล่านี้ว่า คือคว้าใส่ตะกร้า
ใช่ใช่ไม่ไม่เคยสังเกตว่าอันไหนแพงกว่ากัน
แต่ถ้าเอาคิดว่าอันนี้น่าจะแพงที่สุด
ฝ้ายคิดว่าผักชีอะแพงสุด

คือเป็นคนชอบสังเกต

คืออันเนี้ยเป็นจริงๆทุกอย่างก็เป็นเป็นผักที่ส่งออกด้วยแหละ
แต่ว่า ช่วงหลังๆอะ ไฟสังเกตว่าราคาผักชีค่อนข้างสูง ค่ะ

น่าจะ มีการ มีการดูแลอย่างดีนะคะ คุณคะมะม่วงก็ใบใหญ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ

เราเทียบราคากันวันนี้นะคุณผู้ชม

คุณคะคุณมีตัวช่วยที่ถืออยู่ในมือค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจตั้งแต่ข้อแรกสามารถใช้ได้เลย
ตัวช่วยสองตัวช่วยค่ะตอบได้สองครั้ง

เป็นแม่สีเรือนทำกับ เป็น ผีบ้านผีเรือนทำกับข้าวบ่อยถ้าคิดว่าจะตอบถูกก็ตอบได้เลยเป็นผี บ้านผี เรือน
คือมันเกิดความไม่มั่นใจอะพี่เป๊กเพราะว่าเวลาไปช็อปผักเผือกอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ดูราคาว่ามันต่างกันยังไงอะ ค่ะ จะบอก
ซื้อบ่อยทำกับข้าวเป็นกุลสตรี

แพงค่ะ เอามาค่ะคุณหนิงโอ้ เสียดายจังเลยอะดิฉัน ไปซะแล้ว ไปแต่คนแรกเลย
เสียดายสายตาของคุณหนิมที่อ้อนวอนนะ

ต้นหอมค่ะราคาอยู่ที่

แย่แล้วตรงที่เมื่อกี้หันมามองหน้ากัน

ใบกะเพราค่ะ ใช่ค่ะผักกะเพรา ใบกะเพรา งั้นเป๊กขอเฉลยที่ ผักชีค่ะ
คุณคะใบกระเพราของคุณต้องถูกกว่าสิบห้าบาทนะคะคะ
ตัวช่วยก็ใช้แล้วถ้าใบกะเพราแพงกว่าสิบห้าบาทต้องบายบายเลยนะคะคุณปุยฝ้ายคุณหนิง
แต่จริงแล้วเป๊กก็ไม่อยากให้คนสวยอยู่กับเป๊กได้นานหรอกค่ะ เพราะว่าคุณสวยกว่าเป๊ก

คาอยู่ที่ สิบบาท
เก่งมากค่ะคุณหนิมคุณปุยฝ้าย

ค่ะเป็นผักที่ถูกที่สุดค่ะ

ผ่านข้อแรกไปแล้วค่ะตอนนี้รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปเงินสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
คุณคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
สบายมากผบตรย่อมาจาก ผู้ใหญ่
บ้านเป็นตำรวจ เอาให้ยากกว่านี้หน่อย ปลอมเป็นชาย ปปช รมต รอเมียตายรอเมียตาย สมพรปาก กูก็สมพรด้วย เอางี้ดีกว่า ถ้าเรื่องคำย่อ อะไร

อย่างรอสอพอ

รถเสีย

ก็ใช่กูเจอมึงอะกูเครียดทุกที

โอ้โหนี่หัวจรดเท้า
เฮ้ยนี่แต่งตัวไม่ธรรมดา
เสื้อเองมีปัญหากับเตารีดมาหรือเปล่าวะ
มันเป็นสไตล์พี่

พ่อหนุ่มคนนี้จะมาซื้ออะไร
และจะมีมุกอะไรมาดวนกับแก๊งป่วนของเราอีก
รอดูกันช่วงหน้า
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้

รูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ